ข่าวเมื่อกี้นี้อะไรไก่ขาหักเหรอคะพี่อุ๋ย

ไม่น่าเชื่อคือเรื่องของไก่ชน
เมื่อคืนนี้เขายิงกันตายสองศพ

คือเจ้าของซุ้มไก่ชน
เขาไปกล่าวหาสารวัตรกำนันว่าทำไก่เขาขาหัก

ใช่ไหม นี่นะ โอ้โห งงนะเนี่ย
ไม่น่าเชื่อนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาที่จังหวัดกระบี่

ดูภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนได้ยินเสียงปืนนะฮะ

จบตรงนี้สิบสองนัดตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ผ่านไปอีกสามนาทีสี่ทุ่มยี่สิบนาที นี่ มีดังขึ้นอีกสองนัด ซึ่งคาดว่าตรงนี้

น่าจะเป็นเสียงปืนลูกซองจากฝั่งลูกจ้างของสารวัตรกำนัน
อันนี้ยิงเพื่อขู่แล้วยิงสวนเอาไว้เพื่อขู่นะครับ
มาจากฝั่งสารวัตรกำนันหมดนะฮะเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับ
หลังจากเกิดเหตุยิงกันตรงนี้มีคนเจ็บมีคนตายนะครับ
สพอ่าวลึกก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ แล้วก็พบว่าคนที่บาดเจ็บแล้วก็มาเสียชีวิตด้วยเนี่ยนะฮะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอ่าวลึกแล้วนะครับ อันนี้ตรงจุดเกิดเหตุนะฮะ มีกองเลือดเต็มเลยนะฮะ
ญาติคนที่ถูกยิงก็ไปร้อนเต็มแล้วไปรอฟังข่าวว่าเออ
เขาจะเป็นยังไงกันบ้างสุดท้ายมีคนตายนะครับทุกผู้ชมครับ นี่ฮะ
ผู้ที่ถูกยิงทั้งหมดทั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
มีอยู่ห้ารายนะฮะ
ในห้าเนี่ยเสียชีวิตไปสองนะครับ
มีนายพาณิชย์ธรรมนพรัชอายุห้าสิบห้าปีเป็นเจ้าของไก่ชนโชคน้องภูมินะ
เป็นเจ้าของซุ้มไก่ชนด้วยนะครับกระสุนเนี่ยถูกยิงเข้าท้อง
นัดแขนซ้ายอีกหนึ่งนัดนะฮะบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในเวลา
ต่อมา อีกคนนึงที่เสียชีวิตนะครับ คือนายสมโชคชนะสัตว์อายุห้าสิบปี
นี่กระสุนเข้าศีรษะเลยนะฮะหนึ่งนัดนะครับ บาดเจ็บสาหัสค่ะ
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล แล้วมาเสียชีวิตช่วงเช้าวันนี้นะฮะ
แต่ว่านายพาณิชย์เนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่เมื่อคืนเจ้าของซุ้มไก่ชน
ฝั่งที่เป็นคู่กรณีแล้วก็มายิงเนี่ยนะฮะก็บาดเจ็บเหมือนกันนะครับ
กระสุนเนี่ยเข้ากลางอกหนึ่งนัด สีข้างขวาอีกหนึ่งนัด

ภรรยาของพฤษอานนท์กระสุนเนี่ยเฉียวต้นขาซ้าย

เป็นลูกจ้างของนายพฤษอนนท์กระสุนเฉียวน่องซ้ายเหมือนกัน
จะยิงตอบโต้กันไปมาอืมอ่าหรือจากฝั่งไหนยังไงเนี่ย
แต่ว่ามันมีอีกสองนัดที่ว่ายิงเพื่อ จะยิงขู่ ยิงสวนขู่เอาไว้
นะครับ คนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็บาดเจ็บด้วยนะฮะ
ก็คือนางสาวกฎชกรภรรยาของสารวัตรกำนันพฤษอนนท์นะฮะ
เธอบอกว่าอย่างนี้ฮะที่เกิดเหตุคือถนนหน้าบ้านของเธอเอง
ซึ่งเปิดเป็นโรงงานผลิตน้ำดื่มบรรจุถัง
อยู่ที่ตำบลอ่าวลึกใต้อำเภอเมืองจังหวัดกะบี่
อยู่ติดกับบ้านของนายธินพัฒน์ หรือว่าในภูมิ
ธรรมนพรัชเป็นลูกชายของนายพาณิชย์คนเสียชีวิต
ซึ่งเขาเปิดซุ้มไก่ชนอยู่ อ่านี่บนถนนนะฮะมีรอยเลือดอยู่เต็มเลยนะครับ
แถวนั้นมีจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีแดงดำ
ติดแผ่นป้ายทะเบียนของนายพาณิชย์ที่เสียชีวิตเนี่ยจอดอยู่ด้วย
มีปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่ห้าปลอก
กระสุนปืนที่เป็นปลอกนะฮะขนาดจุดสามแปดตกอยู่หนึ่งปลอก
ข้างทางมีปืน พกเก้ามมของนายพฤษอานนท์สารวัตรกำนันเนี่ยตกอยู่หนึ่งกระบอก
อีกฝั่งหนึ่งของถนนมีปืนสั้นลูกโม่จุดสามแปดของนายพาณิชย์
ผู้ตายตกอยู่หนึ่งกระบอกในรังเพลิงยังมีปลอกกระสุนอยู่สี่นัด
มีกระสุนยังไม่ได้ยิงอีกหนึ่งนัดมีรองเท้าแตะตกอยู่ข้างหนึ่ง
ซองปืนสั้นอีกหนึ่งซองนี่คือหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ตำรวจบอกต้องเก็บอย่างละเอียดค่ะเพราะสองฝั่งก็ยิงกันไปยิงกันมา
มีทั้งเจ็บมีทั้งตาย นางสาวกฎชกรบอกว่าอย่างนี้ฮะ
อันนี้เธออ้างว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยสามีของเธอก็คือพฤษอนนท์
ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างบรรทุกลำโพงเครื่องเสียง
กลับมาจากงานเลี้ยงในตัวอำเภอ
พอมาถึงบ้าน นายธินพัฒน์ อายุยี่สิบห้าปีซึ่งเป็นลูกชายของนายพาณิชย์ผู้ตาย
ก็มาต่อว่าสามีของเธอ เรื่องลูกจ้างของสามีเธอเนี่ย
ไปทำไก่ชนของเขาขาหัก จนเกิดการมีปากเสียงกันเกิดขึ้น
ธินพัฒน์ ก็เลยโทรไปหาพ่อก็คือพาณิชย์ ที่อยู่บ้านอีกหลังหนึ่งในซอยเดียวกัน
นายพาณิชย์ก็ขี่จักรยานยนต์มาพร้อมกับนายสมโชค
ซึ่งเป็นอีกคนนึงที่เสียชีวิต มาด้วยกัน เพื่อจะมาดูลูกชาย
โดยมีตัวของ นายพฤษอานนท์อยู่กับตัว นางสาวโฆษกร
แล้วก็สัตวรรษที่เป็นลูกจ้างฝั่งนั้นกับฝั่งนี้นะ
แล้วก็มีปากเสียงกันอีกรอบนึงนะฮะก่อนที่นายสมโชคกับนายพาณิชย์
จะมา รุมชกสามีของเธอตอนชุลมุนแล้วก็มีเสียงปืนดัง
ซึ่งไม่แน่ใจว่าใครเนี่ยยิงใครก่อนแต่เห็นสามีเนี่ยชักปืนยิงสวน
เธอก็รีบวิ่งไปลากตัวสามีดึงกลับเข้าบ้าน
แล้วก็เห็นว่าถูกยิงก็เลยแจ้งกู้ภัย ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง
ก็ถูกยิงเหมือนกันแล้วกู้ภัยมาก็เลยนำตัว
ส่งโรงพยาบาลกัน มีกล้องวงจรปิด
หลังยิงกันนะครับจะเห็นนายสัตวรรษที่เป็นคนงานของนายพฤษอานนท์สารวัตรกำนัน
นี่นี่นะฮะ เขาวิ่งเข้ามาในตัวบ้านเนี่ย
มาเอาปืนลูกซองค่ะโอ้อ่าแล้วข้างหน้ายังมีคนยืนอยู่นั่นนั่นอ่ะ
เพราะว่าตอนนั้นมีการยิงไป ยิงไปสิบสองนัดแล้วไง ยิงตอบโต้กัน ค่ะ
แล้วนี่ฮะสัตวรรษก็วิ่งมาเอาปืนลูกซอง
คนในบ้านก็วิ่งกันวุ่นวายไปหมด นั่นถือลูกซองเดินออกไปแล้ว
เห็นไหมนั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหม
ว่าตกลงแล้วเนี่ยที่มีเสียงยิงยิงกันเนี่ย
เสียงปืนจากใครอะไรยังไงกันบ้าง
แต่สัตวรรษเองเขาก็ถูกกระสุนเนี่ยเฉียวน่องซ้ายบาดเจ็บเหมือนกัน

ขณะเดียวกันในห้องนอนในบ้านของนายพฤษอานนท์นะฮะ
ไปเจอปืนยาวสองกระบอกนะครับกระสุนปืนลูกซอง
แล้วก็กระสุนปืนเก้ามมอีกจำนวนหนึ่งด้วยนะครับ
แล้วก็เจอปืนลูกซองยาวอีกห้านัดมีคราบเลือดติดอยู่
มีปลอกกระสุนปืนลูกซองอีกหนึ่งปลอกด้วยนะครับ
เพราะว่าเมียเขาบอกว่าพอมีการยิงกันเขาก็ดึงสามีเขาเข้าบ้าน
คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเรานะฮะลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่กระบี่นะครับหน้าบ้านของนายพฤษอานนท์นะฮะ
สารวัตรกำนันตะบนอ่าวลึกใต้ตอนนี้เจ็บสาหัสอยู่นะฮะ
นี่ฮะที่บ้านนี่ก็เปิดเป็นโรงผลิตน้ำดื่มนะครับ
อยู่ติดกับบ้านของฝั่งผู้ตายเลยนะฮะ
ก็คือตัวของนายพาณิชย์ผู้เสียชีวิต
ที่เป็นพ่อของในภูมินะฮะ
ที่เปิดซุ้มไก่ชนมีไก่เป็นร้อยตัวนะ
อันนี้อันนี้น้ำดื่มของฝั่งบ้านสารวัตรกำนัน
เป็นโรงผลิตน้ำดื่ม ถ้าแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอีกบ้านหนึ่งอะ
บอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าตัวของ นายธินพัฒน์
ที่ชื่อเล่นชื่อภูมินะ ลูกชายของนายพาณิชย์ผู้ตายเนี่ย เข้ามาต่อว่าเขาก่อน ว่าไปทำไก่ชนเขาขาหัก ก็บอกไปแล้วว่าไม่ได้ทำ ค่ะ อืม
เขาก็เลยโทรแจ้งเจ้านายของเขาก็คือนายพฤษอานนท์ที่เป็นสารวัตรกำนัน
สารวัตรกำนันเนี่ยเจ้านายของเขานี่ก็เลยโทรไปเคลียร์กับ
นายพาณิชย์ที่เป็นพ่อของในภูมิแต่ก็มีการท้าทายกลับกันเกิดขึ้น
พอช่วงดึกเจ้านายของเขาก็ขี่รถกลับเข้าบ้าน
ในภูมิก็เดินเข้ามาต่อว่าด่าทออีกทีนี้ถึงบุพการีเลย
แล้วก็โทรเรียกพ่อให้มาเคลียร์ นายพาณิชย์ก็มากับนายสมโชค
มาถึงก็มาต่อยเจ้านายเขาก่อน ก่อนที่นายพาณิชย์จะชักปืนออกมาทำท่าจะยิง
เจ้านายของเขาก็เลยต้องชักปืนออกมาแล้วก็ยิงสวนไปเพื่อป้องกันตัว
อันนี้ฝั่งนี้เขาอ้างไว้อย่างนี้นะ ใช่ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเจ้านายเขาเนี่ยถูกยิงเนี่ยก็ถูกลากเข้าไปหลบในบ้าน
แต่อีกฝั่งหนึ่งยังรัวยิงมาไม่หยุดนะฮะเขาก็เลยคว้าปืนออกไปไปยิงขู่
เพื่อป้องกันตัวตัวเขาก็บาดเจ็บไปด้วย
แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาในภูมิลูกชายของผู้ตาย
ชอบมากล่าวหาทางเขาว่าไปทำไก่ชนบาดเจ็บแข้งขาหัก
หรือว่าขี่รถเบิ้ลรถเสียงดัง ทั้งทั้งที่ไม่เคยมีเรื่องอะไรมาก่อนเลย
สงสัยก็คือมันจะมีประเด็นทางการเมืองอะไรมาเกี่ยวข้องหรือเปล่า
เพราะว่าเจ้านายของเขาเนี่ยเคยลงสมัครผู้ใหญ่บ้าน
ตัวพ่อของในภูมิเจ้าของซุ้มไก่ชนที่ถูกยิงเสียชีวิต
ก็เป็นผู้สนับสนุนของอีกฝั่งหนึ่งของคู่แข่งเจ้านายเขา
จนมีการชนะการเลือกตั้งกันไป
ตอนนี้เจ้านายเขาก็เลยเป็นสารวัตรกำนัน
ฝั่งนั้นเป็น ผู้สนับสนุนของผู้ใหญ่บ้านในการเลือกตั้ง
ไม่ แล้วกวางหนูก็จักปืนยิงแล้ว

วันนี้ญาติรับศพของนายพาณิชย์นะฮะ
บำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ ซึ่งก็แน่นอนแล้วฮะ
บ้านอยู่ติดกันกับ หลังเกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะฮะห่างแค่แปดร้อยเมตรนะครับ
ลูกชายเขาบอกเขาขอชี้แจงในมุมของเขาบ้าง ค่ะ
ที่ฝั่งนั้นใช่ไหมลูกน้องของคนเจ็บสาหัสเนี่ย
หาว่าเขาไปต่อว่าหาเรื่องอะไรก่อนเนี่ยเขาบอกเมื่อวานนี้เขาเห็นไก่ของเขาเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บที่ขา มันเป็นลักษณะเหมือนมีคนปาก้อนหินใส่
นี่อันนี้คือธินพัฒน์นะฮะหรือว่าภูมินะครับ
คือธินพัฒน์เนี่ยบอกว่ามั่นใจว่านั่นคือฝีมือของบ้านข้างแน่
แล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยน่าจะคือนายสัตวรรษนั่นแหละลูกจ้างของบ้านน้ำดื่ม
เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรก ที่เขาบอกว่า
พฤษอานนท์สารวัตรกำนันโทรไปหาพ่อเขา
ที่ลูกจ้างบอกว่าโทรไปเคลียร์นะ ค่ะ
คือทางลูกชายของผู้ตายบอกไม่ใช่ไม่ใช่โทรไปเคลียร์
แต่โทรไปท้าทายแถมยังปิดท้ายด้วยการท้าดวนปืนด้วยซ้ำ
ค่ะ ก่อนจะวางสาย นี่แผนผังเป็นอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ
มันจะชุลมุนวุ่นวายหน่อยตามคำบอกเล่า
ทางธินพัฒน์บอกว่าช่วงดึกเนี่ยเขาก็เลยเข้าไปต่อว่าพฤษอานนท์
พฤษอานนท์ก็ทำท่าจะควักปืนยิงใส่ จนภรรยาของตัวธินพัฒน์เขาเนี่ย
ก็ต้องมาช่วยเคลียร์ เขาเลยตัดสินใจโทรบอกพ่อ
พอพ่อมาถึงอีกฝั่งหนึ่งก็ชักปืนออกมาแล้วยิงใส่ก่อนเลย
กระสุนเนี่ยไปเข้าศีรษะนายสมโชคที่มากับพ่อเขา
นัดเดียวล้มตึงลงกับพื้น เสียชีวิตแล้วสมโชค
ส่วนพ่อเขาก็ยิงสวนใส่ไปอีกฝั่งหนึ่งก็ยิงสวนใส่มา
กระสุนเข้ากลางลำตัวพ่อเขาก็รีบแจ้งกู้ภัย
เพื่อนำตัวพ่อส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายพ่อเสียชีวิต
พอเข้าท้องไปสี่นัดเข้าแขนซ้ายอีกหนึ่งนัด
ตัวของธินพัฒน์เนี่ยเขายืนยันว่าเขาไม่ได้โทรเรียกพ่อให้มาเคลียร์กับอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ
ขณะเดียวกันเนี่ย เรื่องไก่ก็ไม่ใช่ครั้งแรก
ที่ผ่านมาไก่ชนของเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บมาหลายครั้ง
ซึ่งเป็นฝีมือของใครไม่ได้นอกจากฝั่งเพื่อนบ้าน
เพราะบ้านเนี่ยอยู่ติดกันแล้วมีกันอยู่แค่นี้เอง
แค่สองหลังไม่ได้มีหลังอื่นแล้ว
ส่วนอีกคนหนึ่งที่อยู่ในช่วงเกิดเหตุนะฮะภรรยาของธินพัฒน์นะครับ
เธอบอกว่าตอนที่ สารวัตรกำนันนายพฤษอานนท์ขี่รถมาเนี่ย
เบิ้ลรถประชดมาเลย เหมือนแบบเมามาด้วยพูดจาไม่รู้เรื่อง
พ่อสามีของเธอกับนายสมโชคก็มาถึงนะ
คือมาถึงก็เหมือนกับไป แตะตัวเขานิดหน่อย
พื่อจะขอเคลียร์ใจ ไม่ใช่มาถึงเข้าไปชกต่อยเลย
ตามที่ลูกน้องของอีกฝั่งหนึ่งกล่าวอ้างนะ ไม่คิดเหมือนกันว่าตอนนั้นเนี่ย
พฤษอานนท์จะถึงขั้นชักปืนออกมายิง
แต่ว่าทาง นายพฤษอนนท์ตอนนี้เขายังเจ็บสาหัสอยู่นะฮะ ค่ะ
มุมหนึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยเขายังมาให้การไม่ได้
แต่ว่าทางฝั่งของ คุณพ่อของคุณอินทพัฒน์ทางฝั่งบ้านไก่ชนอันนั้นเขาก็เสียชีวิต

รวมทั้งคนที่มาด้วยที่ชื่อสมโชคด้วย อันนี้ก็เขาก็ไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้วเขาเสียชีวิตแล้วนะ
ศพของนายสมโชคนะครับวันนี้มีพิธีรดน้ำศพที่วัดอ่าวลึกเหนือนะฮะแน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ลูกชายบอกว่าพ่อเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับนายพาณิชย์ ผู้ตายอีกคนนึง แล้วก็มีไก่ชนที่ฝากเลี้ยงเอาไว้ด้วย
ก็เป็นธรรมดาที่ทั้งสองคนเขาจะไปไหนมาไหนด้วยกันสุดท้ายถูกยิงเสียชีวิตพร้อมกัน
ปมเหตุเรื่องการดวนปืนจนเขาต้องมาเสียมาเสียพ่อเนี่ยนะฮะเขาบอกเขายังไม่ทราบรายละเอียดเหมือนกัน
ก็ขอให้ตำรวจเนี่ยช่วยสืบสวนหาข้อเท็จจริงแล้วก็ดำเนินคดีกับคนที่ก่อเหตุอย่างถึงที่สุดก็แล้วกัน